คุณผู้ชมคะชวนมาดูคุณแม่คนสวยคุณเนยโชติกาค่ะ
สามสิบเจ็ด สัปดาห์แล้วใกล้คลอดแล้วนะคุณ

เสียงเปล่งประกายมันควรจะวิ้งวิ้งไหม
ไปเลยอย่างนี้นะคะเอ้ยสวยงามไหมล่ะคุณ สวยสวย
แล้วเพื่อไม่ให้เป็นการทิ้งลายความแซ่บนะคะงานนี้นางร้ายหน้าสวยก็เลยขอขอบคุณสามีสุดหล่อ
แชร์ภาพวิวเล็กๆนะคะขอเซ็กซี่หน่อยๆละกันอวดสรีระงดงามของคุณแม่ใกล้คลอดค่ะ
พร้อมแฟชั่นเซ็ตหรูแบบจัดเต็มเลยนะอย่างที่เห็นกันในภาพนะคะคุณ
แล้วก็ภาพแฟชั่นเพจเซตนี้นะคะคุณก่อนคลอดเนี่ยก็เป็นการเป็นถ่ายครั้งแรกด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นความตั้งใจของคุณแม่คนสวยนะที่อยากจะเก็บไว้ให้เบบีในท้องได้ดูค่ะ
ซึ่งก็เป็นฝีมือการลั่นชัตเตอร์ แบบที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะก็คือคุณจอร์จธาดาวารินนั่นเอง
รับหน้าที่เก็บช่วงเวลาแห่งความประทับใจนี้ให้ว่าที่คุณพ่อคุณแม่เก็บไว้ดูค่ะ
เป็นความทรงจำนะคะแล้วก็ได้ปล่อยภาพบางส่วนออกมาให้แฟนได้เห็นผ่านโซเชียลด้วย
ได้ร่วมชื่นชมแล้วก็ตามกดไลค์ไปแบบรัวๆ
หลายคนก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่าหุ่นดีจังเลยนะคุณเนยโชติกา
แล้วนอกจากคุณเนยอีกอย่างหนึ่งที่ดิฉันเซอร์ไพรส์คืออะไรรู้ไหมคุณสามีเขานี่แหละ อะไรคะอืม
ปกติเขาจะดูแบบเป็นคนเขินอายแต่มาคราวนี้ดิฉันขอยกนิ้วให้แล้วก็บอกว่างานดีอยู่เด้อ
นะคะก็นี่แหละรับรองนะคะลูกออกมาหน้าตาดีแน่นอน